ไปต่อกันที่เธอคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
ถึงร้ายโตโน่ก็รักไม่ใช่สิคะ
ถึงจะรับบทร้ายแฟนแล้วก็คาแรคเตอร์ไหนนะคะ
ใครก็ยังรักเธอเหมือนเดิมนะคะสำหรับน้องนิชานั่นเองนะจ๊
คือเห็นบอกว่าพลิกบทบาทเลยนะจากก่อนหน้านี้
อย่างที่เรารู้กันเนาะเป็นสายหวานเป็นนางเอกสุดเรียบร้อย
เปลี่ยนมาเป็นนางร้ายสายกรี๊ดแตกค่ะ
แต่ยังไงอย่างที่บอกไปว่าแฟนก็ต้องรักเธออยู่แล้วนะคะ
เรื่องนี้นิชาบอกเลยว่าทุ่มสุดตัวตั้งใจแสดงมากเลยค่ะ
แล้วก็ตั้งใจมากคุณเลยเครียดนะคะ
เห็นว่าจะพีคขนาดไหนเดี๋ยวไปฟังน้องก็แล้วกันนะฮะ
รวมไปถึงโครงการเก็บรักของพี่ชายสุดสนิทโตโน่เนี่ย
นิชาไปช่วยพี่โตโน่เก็บขยะที่ไหนยังไงบ้างหรือเปล่า
ไปช่วยแจมอะไรบ้างไปฟังทั้งหมดจากน้องนิชากันเลยจ้า
ละครที่น้องนิชาพลิกมาเล่นไลฟ์จะออนแล้ว
ใช่ ก็ตื่นเต้นค่ะคือ คือค่อนข้างตื่นเต้นมาก
มันจะเป็นยังไงบ้างยากมากตอน
ตอนรับเล่นก็คือทำการบ้านเยอะมากเหมือนกันค่ะ
พี่โน่ไปเก็บขยะเราได้ไปช่วยบ้างไหมคะ?
ยังไม่มีโอกาสได้ไปค่ะแต่ว่าอยากไปนะเห็น
แต่ว่าก็ดีใจกับเขาที่แบบมีหลายคนไปช่วยกันทำ
ก็สู้ค่ะยิ่งตอนนี้อากาศมันร้อนมากด้วย
ก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งพี่โน่แล้วก็ทีมงานทุกคน
ก็ช่างสังเกตนะจ๊ะไหลมงไหลไหม้

ว่าไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมกับพี่โตโน่เนี่ย

เชื่อว่าโตโน่เองก็น่าจะมีกำลังใจ